ตามข่าวกันต่อค่ะ ดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยค่ะงาน ศพน้องพลอย งานฌาปนกิจนะ คุณแม่ไปเคาะโลง แล้วบอกลูกสาวพลอย ไปอยู่วัดนะลูก พลอย จับคนร้ายได้แล้วนะลูก อืมคุณแม่ ครับ อืม
นี่ค่ะ แม่บอกลูกเป็นครั้งสุดท้ายเคาะโลงบอกแบบนี้นะคะ อืม
ซึ่งก็จัดงานศพนะคะที่บ้านในตำบลเกาะทวดอำเภอปากพนังที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็ย้ายไปที่วัดบางบูชาชนาราม

แม่ก็บอกลูกเป็นครั้งสุดท้ายให้ลูกไปสบายไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็มีการทำพิธีเคลื่อนย้ายลงศพไปที่วัดนะคะ
อันนี้ตอนระหว่างเคลื่อนโลงน้าของน้องพลอย
คนที่ไปเจอน้องพลอยคนแรกหลังจากเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็แม่ของน้องพลอยก็เคาะลงบอกตลอดทาง
คุณแม่ร้องไห้อยู่ตลอดนะคะ
บรรยากาศที่วัดค่ะคนก็มาร่วมงานเยอะเลย
คุณพ่อของน้องพลอยที่เดินทางมาส่งลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องพลอยเนี่ยเลิกรากันตั้งแต่น้องพลอยอายุสามขวบนะคะ
รวมถึงมีเพื่อนของน้องพลอยที่ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มาร่วมงาน
โอ้โหเห็นภาพแบบนี้ค่ะ
เพื่อนก็ได้ร้องเพลงส่งพลอยเป็นครั้งสุดท้าย
บางคนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะ
ส่วนน้องแพร่เพื่อนสนิทที่ให้ยืมเงินเนี่ย
ก็รับหน้าที่เป็นคนกล่าวประวัติก่อนชาปนกิจ

พลอยเป็นคนร่าเริงเป็นคนที่เรียนดี
ตั้งใจที่จะเรียนนิติ ในระดับมหาวิทยาลัยคณะนิติศาสตร์
พลอยเคยได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมประกวดละครคุณธรรม
เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันร้องเพลงอาเซียน
ประกวดเพลงหมู่ ระดับ มัธยมศึกษา
แล้วก็ตอนนั้นที่ได้รับรางวัลเนี่ยเป็นงานแข่งขันทักษะ
สัปดาห์อาเซียนครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษานี้เนี่ยแหละค่ะ
ตลอดทั้งพิธีเนี่ยนะคะแม่ของน้องพลอยก็ร้องไห้
แม่เป็นลมหลายครั้งเลย แม่พูดถึงลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากเสร็จพิธี คุณผู้ชม แม่บอกว่าแม่ใจแตกสลายอะ
น้องพลอยกำลังจะมีอนาคตที่ดีอะค่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้ฟังคุณแม่หน่อยนะคะ อืม
ใจแตกสลายเลยที่ เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือน หมดอนาคตเลยอะค่ะ
เพราะความหวังตั้งใจว่าจะให้พลอยไปเรียนมหาลัย
ความหวังสุดท้ายจริงๆเลยแต่มันก็ยัง ยังไม่ถึงความขวัญเลย
นี่ค่ะที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ
แล้วก็ถามคุณแม่ด้วยคุณแม่สำหรับจดหมายที่น้องพลอยเขียนเอาไว้
แม่บอกว่าที่น้องพลอยขอโทษแม่นะแม่ไม่โกรธน้องเลย
แม่รักน้องพลอยเสมอเงินที่น้องพลอยยืมเพื่อนมาทั้งสองคน
แม่จะใช้แทนให้ พลอยไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกครับ
แล้วแม่บอกนะว่าอยากให้ลูกสาวแม่เป็นรายสุดท้ายที่ตกเป็นเหยื่อ
จากเหตุการณ์มิจฉาชีพแบบนี้นะคะ

มีกลุ่มคนที่โดนเอาชื่อร้าน

นางสาวกรกนกขันทรรักษ์อายุยี่สิบแปดปี
เธอเนี่ยเป็นเสมียนทนายความแล้วก็เอาหลักฐานเป็นทะเบียนบ้าน
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไปแจ้งความกับตำรวจครับเพราะว่า
ที่อยู่ของเธอถูกเอาไปจดทะเบียนเปิดร้านขายมือถือ
แล้วก็เปิดเพจขายออนไลน์
จนมีผู้เสียหายเนี่ยเขามาทวงที่บ้านเขาอะ

แล้วร้านนั้นคนจดทะเบียนชื่ออะไรรู้ไหม
ดอแก้วแก้วเจิมฮะ อืม นางสาวกรกนกให้การว่า เมื่อ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา เอ้า
มีผู้ชายชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยโอนเงินซื้อ ไอแพด เข้าบัญชีชื่อเจ้าของร้านมือถือ
แต่ว่าติดต่อไม่ได้สินค้าก็ไม่ได้ผู้ชายคนนั้นก็เลยตัดสินใจมาตามที่อยู่
ซึ่งมีการแจ้งไว้ที่เพจครับ ใช้เวลา สาม วันมาถึงที่บ้านของคุณกรกนกเนี่ย
แล้วพอผู้ชายคนนั้นมาถึงปุ๊บ ก็เรียกหานางสาวกนกวันกันทรัน
แล้วผู้ชายคนนั้นก็อ้างว่าผมมารับไอแพดที่ผ่อนชำระไว้
คุณกรกนกเจ้าของบ้านก็ตรวจสอบว่ามันเป็นร้านมือถือที่จดทะเบียนถูกต้อง
แต่ดันมาใช้เลขที่บ้านของเธอ ไม่เพียงเท่านี้ครับ
แล้วร้านนั้นก็มีคนตามเป็นหลักแสนนะ
ตัวคุณกรกนกก็เลยพูดคุยกับผู้เสียหายให้ทราบว่าเออคุณคุณน่าจะโดนหลอกแล้วล่ะ
เพราะว่าชื่อดอกแก้วแก้วเจิมเนี่ย คุณรู้ไหมมันกำลังเป็นข่าวเลยอะ หนูไม่รู้เรื่องนะคะพี่พี่เขาเลย
บอกว่าใช่ผมก็คิดอยู่ตอนที่เขาส่งให้ในเพจนะคะหน้าร้านนะคะเป็นร้านมือถือ แต่ว่าพอหมุดมันเป็นบ้านด้วยความที่ว่าในเพจมีผู้ติดตามสองแสนกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็เลยแบบดูน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนอื่นที่เขาไม่เข้าใจแล้วคิดว่าหนูใช่ค่ะ คิดว่าหนูแบบร่วมขบวนการกับเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะเสียหายมากกว่านี้ นี่ไงนี่ออกจากปาก
เขาเลยเห็นไหมคุณผู้ชมฟังนะ เห็นว่ามีผู้ติดตามสองแสนไง คราวนี้ก็เลยเลยเชื่อไงมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการตัดสินใจไง ใช่ แล้วไหนจะ
มีที่อยู่ เขียนมาให้อีก โอ้โหก็เลยเชื่อไปหมดเลยมีใบจดทะเบียนพาณิชย์อีก หลังรับแจ้งครับตำรวจสภ.เนี่ยฮะเออ ครับ เมืองพะเยา
ก็ประสานไปยังตำรวจกองบังคับการ ห้า สอทเพื่อขยายผลสอบสวนกรณีที่ตั้งร้านมือถือซึ่งโดนสวมรอย
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับคดีบัญชีม้าของนางดอกแก้วด้วยหรือเปล่านะคุณผู้ชมฮะ
ไม่อย่างนั้นร้านมันผุดขึ้นเรื่อยเลยนะเนี่ย ใช่ ผมย้ำอีกทีนะกรณีของดอกแก้วเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมหวังแค่เงินแค่เล็กแค่น้อยถ้าใครมาชวนบอกอ้าวได้เงินง่ายๆเอา สำเนาบัตรมานะเอาไปสามร้อย ห้าร้อยคุณผู้ชม อืม
สิ่งที่มันถาโถมตามมาเนี่ยดูข่าวนี้ไว้เลยนะครับ ว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นแบบนี้ขอให้ระมัดระวังครับด้วยความเป็นห่วงครับ ค่ะ